คราวนี้คุณผู้ชมคะเงิน สองพันห้าร้อย บาทจ้างให้ไปฆ่าคนได้
เหตุการณ์นี้เนี่ยก็สะเทือนใจเหมือนกันนะคะ
กรณีที่ฆ่าโหดหมกร่องน้ำผู้หญิงคนนึงที่ถูกฆ่าเนี่ย
ล่าสุดนี้เขาก็เตรียมที่จะรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนา
แต่ทีนี้คนที่ฆ่ารู้ตัวแล้วจับกุมได้แล้ว
ต้องสาวไปถึงคนจ้างวานฆ่าที่บอกว่าเงิน สองพันห้าร้อย เนี่ยสั่งให้มาฆ่า
แล้วก็ทำจริงจริงนะคะตำรวจสพตะกัวทุ่งที่จังหวัดพังงาเนี่ย
สอบปากคำผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุฆ่านางสาวเหลืองพระชนะอายุสามสิบแปดปี
นางสาวเหลืองเนี่ยเธอมีอาชีพหาปูเปรี้ยวจริงเป็นคนบุรีรำนะ
แต่มาถูกฆ่าในพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันที่พังงาเมื่อวันที่แปดสิงหาคม
แล้วจับตัวคนที่ก่อเหตุได้คือนายพากร ทองวนหรือว่าเหล่งค่ะ
มีอาวุธปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกมีกระสุนเบอร์สิบสอง สามนัด
ผู้ชายคนนี้แหละคุณผู้ชมแจ้งข้อกล่าวหา
ก็คือพกพาอาวุธปืนไว้ในครอบครอง เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ในเหล่งเนี่ยเขาก็รับสารภาพบอกว่าได้เงินค่าจ้างเนี่ย สองพันห้าร้อย บาท
ให้มาฆ่านางสาวเหลืองที่เขาหาปูเปี้ยว
คืนวันที่เกิดเหตุคือที่แรกเขาบอกว่าวันที่สามสิงหาคม
อันนั้นคือได้รับได้รับจ้างมาประเด็นเรื่องของการจ้างวานฆ่า
อันนี้อยากรู้ประเด็นอะไรฮะ ชุดสืบสวนเขาบอก
เขาบอกแบบนี้บอกว่านางเสาเหลืองเนี่ยไปมีปากเสียงกับคนที่จ้างวาน
ตอนนั้นถูกทวงเงินจากเรื่องของการกู้ยืมเงินส่วนตัว
แล้วนางสาวเหลืองเนี่ยก็ไม่ได้มีตังค์จะคืนให้ไงก็ทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็โกรธด้วยที่นางสาวเหลืองเอามีดติดตัวตวัดไปตวัดมา
เกือบได้รับบาดเจ็บ เออทีนี้พอตัวเจ้าหนี้น่ะ รู้สึกโกรธแบบนั้น
หนี้ก็เลยไปจ้างนายพากรคนนี้ที่ใส่แมสดำเนี่ยค่ะมาฆ่านางสาวเหลืองหน่อย
ฉันให้ตังค์สองพันห้าร้อยบาทเป็นค่าตอบแทนโอ้ แล้วตัวนายภากรก็รับนะ
รับงานนี้เอาเงิน สองพันห้าร้อย บาท แล้วมาก่อเหตุยิงนางสาวเหลืองเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังรวบรวมหลักฐานต่างๆขออนุมัติศาลออกหมายจับคนที่จ้างวาน
อันนี้คือความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องทางคดี ไปดูบ้านเกิดของนางสาวเหลืองบ้างค่ะ
ที่บุรีรำญาติเนี่ยก็นำกระดูกมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะคะ
โดยน้าสาวของผู้ตายบอกว่าคนร้ายเนี่ยโหดเยี่ยมมากเลยได้รับตังค่าจ้างมา สองพันห้าร้อย บาท
แล้วพอรู้มูลเหตุที่ถูกจ้างวานฆ่าเนี่ยนะคะติดหนี้เป็นเงินกู้นอกระบบเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชม
หนึ่งพันสองร้อยบาท น้าสาวก็เลยยิ่งรู้สึกหดหู่อีกค่ะ
บอกว่า เงินเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ย คือมันเป็นปมเหตุให้ฆ่ากันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
หลังจากที่รู้ข่าวเนี่ยนะคะว่าตำรวจจับคนร้ายได้เนี่ยญาติของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็อยากสาวไปให้ถึงขบวนการเลยคนจ้างวานเนี่ยคือใคร
อยากให้มารับผิดทั้งหมดเพราะว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
มันจะกลายเป็นเหมือนกับเหตุการณ์บ้านป่าเมืองเถื่อนนะคุณ
ติดหนี้กันอยู่พันสองเอาทวงกันไม่ได้จ้างวาน สองพันห้าร้อย บาทให้มาฆ่าคนแบบนี้
คือญาติก็บอกว่าโอ้โหคุณจ้าง สองพันห้าร้อย ทั้งที่เขาติดเงินน้อยกว่าที่คุณจ้างอีก
ทำไมคุณไม่ยกค่าจ้างให้ยกหนี้ให้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ต้องตามตัวต่อไปสำหรับผู้จ้างวานนะฮะก็มีอารมณ์โกรธแค้นอะไรหรือเปล่ายังไงนะฮะ